อีกเรื่องหนึ่งค่ะนี่ก็โหดไม่แพ้กันเลย
ที่หนองบัวลำพูค่ะ พระลูกวัด ชั้นพญานาคย้อมใจ

คว้ามีดแทงเจ้าอาวาสวัย เก้าสิบเอ็ด ปีมรณภาพคาวัดเลยนะคะ

นายวัญชัยแสงชาวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นอดีตพระวัญชัยนะคะ ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุแทงพระอธิการศรีดาศรีรัทโรวัย เก้าสิบเอ็ด ปี
เจ้าอาวาสวัดพิชัยบวรในตำบลน้ำมะเฟืองอำเภอเมืองหนองบัวลำพูบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปมรณภาพที่โรงพยาบาล หลังเกิดเหตุค่ะ
ชาวบ้านก็คุมตัวพระวัญชัยได้พร้อมมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด
และพบบาดแผลถูกชาวบ้านตีที่ศีรษะหนึ่งแผลนำส่งโรงพยาบาลเย็บบาดแผลด้วย
ตำรวจก็คุมตัวไปศึกแล้วก็ทำแผนที่จุดเกิดเหตุชาวบ้านกว่าร้อยคนก็มารุมดูกันนะคะ
สอบถามนายวัญชัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเช้าวานนี้บอกโยมแม่ไปว่ารู้สึกทานไม่ค่อยได้
ให้ซื้อยาบำรุงพญานาคมาถวายสี่ขวด ฉัน อ่า
พญานาคที่ว่าคือยาบำรุง นะ จาก นั้นก็นั่ง ยา บำรุง ยี่ห้อ พญานา
นั่งฉันในกุฏิจนหมดเลยค่ะ แล้วพอฉันหมดปุ๊บก็คว้ามีดปลายแหลมเดิน ครับ
กุฏิเจ้าอาวาสที่นอนพักอยู่ตรงจุดเกิดเหตุแทงเข้าไปหลายครั้งเลย
ก่อนชาวบ้านที่มาก่อสร้างสาราวัดจะเห็นแล้วมารุมจับตัวเขา
เบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่านายวัญชัยน่าจะเครียดค่ะ
ที่ถูกเจ้าอาวาสตำหนิหรือไม่ก็อาจจะเกิดอาการทางจิต
ฟังจากที่เขาให้การมาก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันว่า
สาเหตุมันคืออะไรมันเกิดจากตรงไหนถึงอยู่
ฉันพญานาคเสร็จแล้วก็ต้องคว้ามีดไปแทงเจ้าอาวาสเลย